มันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดค่ะ
หลังจากที่มีการแจ้งความว่ามันหายไปตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมนะคะ
เราก็ติดตามข่าวนี้กันด้วยความกังวลนะคะ
เพราะว่ามันติดตั้งอยู่ในโรงงานผลิตไฟฟ้าที่อำเภอศรีมหาโพธิ
แล้วหลายวันที่ผ่านมาก็ปูพรมค้นหากันอย่างหนักเลย
กลัวเรื่องของการแพร่กระจายของสารกำมันตรังสี
และจะกระทบกับผู้คนในพื้นที่และก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย

นายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
พร้อมด้วยเลขาธิการสำนักงานปรมนูเพื่อสันติ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ตำรวจภูทรปราจีนบุรีและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด
ก็ตั้งโต๊ะแถลงความคืบหน้าค่ะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าตรวจพบวัตถุกำมันตรังสี
ตั้งแต่ช่วงวานนี้นะคะ

หลังจากมีการใช้เครื่องมือเข้าตรวจวัดรังศรี
อุตสาหกรรมหลอมโลหะเศษเหล็กใช้แล้ว

ก็เลยสั่งปิดสถานที่โดยรอบเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าในโรงงานนี้จะไม่พบการปนเปื้อนของสารนี้
ก็มีการปิดบริเวณที่กักเก็บฝุ่นโลหะ
แล้วก็ตรวจสอบหาที่มาการปนเปื้อนในเฉพาะกลุ่มนี้ค่ะ
ส่วนฝุ่นที่เกิดจากการหลอมแล้วจะปนเปื้อนหรือไม่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับในโรงงานที่พบฝุ่นปนเปื้อนกัมมันตรังสีเนี่ยนะคะโรงงานนี้มีคนงาน เจ็ดสิบ คน
เป็นคนไทยสิบคนต่างด้าวหกสิบคน
ก็ไปตรวจแล้วยังไม่พบการปนเปื้อนในร่างกายนะคะ
แต่ก็ส่งให้สำนักงานสาธารณสุขนำไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด
แล้วก็ต้องสังเกตอาการกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก็ตั้งประเด็นกันว่าอาจจะมีคนลักลอบเอาออกไปเนี่ยนะคะ
ทางภูมิครับการตำรวจภูทรปราจินบุรี
น้ำหนักไปที่บุคคลภายนอกเป็นคนเอาออกไปค่ะ
แล้วก็กำลังสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องสิบปากด้วยกันค่ะ
นายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้นายกเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะประกาศยุบสภาแล้ว
เรื่องนี้ทราบว่าทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบ
กำลังเร่งตรวจสอบสาเหตุว่าทำไมถึงหายไป
แล้วก็เรื่องของความอันตรายของสารนี้ด้วยนะคะ

นายกย้ำบอกว่าให้กระทรวงอุตสาหกรรมติดตามนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์ในลักษณะนี้
ก็ได้รับรายงานความคืบหน้ามาโดยตลอดนะคะอ่า
นี่ค่ะก็เป็นเสียงจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ